นายกเทศบาลเมืองนครนายกออกมาชี้แจงครับกรณีที่เขาถูกกล่าวหา
ว่ามีเรื่องชู้สาวกับพนักงานในสังกัด
เขาบอกว่ายืนยันไม่ได้ใช้เวลาราชการในการคุยนะนะครับ
แล้วอีกอย่างอีกอย่างเขาเอาใบหย่ามาโชว์ก็เขาโสดเขาจะจีบใครก็ได้ไหมอะนี่
นี่เขาออกมาชี้แจงแบบนี้นะนะครับ
หลังจากพนักงานหญิงเนี่ยนะครับไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนว่าเธอเนี่ยถูกคุกคามจนกลัวไปหมดแล้ว
นี่เป็นข้อความแชทในกลุ่มไลน์นะครับที่ถูกเพจพักใหม่นะครับเอามาเผยแพร่
มีคนที่ใช้ชื่อเดียวกับนายกเทศมนตรีส่งรูปภาพที่หนุ่มพักใหม่
นำผู้เสียหายนะครับเข้าแจ้งความมาโพสต์ลงในกรุ๊ปไลน์ครับแล้วก็พิมพ์ข้อความว่า
ไอ้คนพาแจ้งเจอกันมึงแน่มากนะแต่กูว่ากูแน่กว่ามึง
จากนั้นในเพจของพักใหม่ก็มีข้อความที่ถูกแคปมาโพสต์อีกหลาย

หนึ่งในนั้นคือเรื่องที่มีพนักงานหญิงคนหนึ่งในเทศบาลถูกนายกเทศมนตรีคุกคามความเป็นส่วนตัวนะฮะ
ทำทีเข้ามาจีบอยากจะขอดูแลแต่พนักงานผู้หญิงไม่เล่นด้วยทำให้นายกเทศมนตรีคนนี้ไปพิมพ์ด่าเธอในไลน์กลุ่มอย่างเสียหายหาย
เธอตัดสินใจแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทเมื่อสองพฤษภาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมก็อ่านไลน์หน้าจอไปด้วยนะจะได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามผู้เสียหายอายุ สามสิบเก้า ปี นะครับเธอเป็นพนักงานกองงานสาธารณสุขของเทศบาลแห่งหนึ่งในเมืองนครนายกเล่าบอกว่า
พิมพ์ข้อความเชิงชู้สาวทั้งส่วนตัวทั้งในกลุ่ม
ไลน์ที่ทำงานเช่นอะไรบ้างอะ ส่งรูปมาให้ดูด้วยสิครับ
อยากเห็นเป็นการส่วนตัว ต่อไปนะ หนูก็นอนกับพี่สิ เมื่อ
ปฏิเสธไปว่าไม่นายกเทศมนตรีคนนี้ก็พิมพ์มาบอกอีก
ว่ารู้ไว้ว่าพี่รักมากรักฝ่ายเดียว หรือไม่ก็จะพิมพ์ขู่
เมื่อกี้พิมพ์จีบอันนี้พิมพ์ขู่อย่าหนีเที่ยวกับชายอื่นพี่
จะฆ่าให้ตาย ฝ่ายหญิงบอกเอ้ายังไม่ตกลงเป็นอะไรกันนายกราย
นี้ตอบกลับมาว่าเป็นแล้วครับที่รัก หลักฐานทั้งหมดเธอ
แคปเก็บไว้หมดเธอไม่เล่นด้วยอะ จึงทำให้นายกเนี่ยคนนี้
เนี่ยโมโหส่งข้อความต่อว่าเธอผ่านกลุ่มไลน์ที่มีสมาชิกอยู่
ประมาณยี่สิบคน ใช้คำหยาบคำคายสารพัดนะฮะ เดี๋ยวฟังผู้

เขาเคยที่จะแบบว่า พูดว่าจะมาเลี้ยงเรา หยิบยื่นให้เราเท่า

แต่ถามว่าเราเองอะเราเราก็บอกเขาไปตลอดว่าเราไม่ได้อยาก
เป็นเมียน้อยใคร เราอยากทำงานหาเงิน
คือเราไม่ได้แบบต้องการที่จะเป็นเมียน้อยเขาอะ
แต่เขาก็ยังเหมือนมากับเราเรื่อยแชทมาเรื่อย
ถึงขนาดขั้นเคยแบบว่าคือจะตาม
คือเลิกคลินิกนี้ก็จะบอกว่าจะตาม
กลับไปบ้านไปนอนด้วยอะไรอย่างนี้
คือความกลัวของเราเราก็กลัว
ผู้เสียหายคนนี้เธอยังแฉอีกว่าท่าน
เทศมนตรีคนนี้เคยมีข่าวทำนองชู้สาวกับอดีตเลขามาแล้วนะแต่เรื่องมันเงียบไป
ล่าสุดครับนายสุภกฤษใจสิทธิ์
ท่านนายกเทศบาลเมืองนครนายกซึ่งเป็นนายกเทศมนตรี
ที่ถูกกล่าวหาออกมาชี้แจงยอมรับว่า
ตัวเองได้คุยกับผู้หญิงทั้งสองคนจริง
แต่เวลาที่คุยไม่เคยใช้เวลาราชการ
จะใช้เวลาเช้ามืดพักเที่ยงหรือตอนเย็นช่วงเลิกงาน
ดังนั้นถือว่าตนไม่ได้เบียดบังเวลาราชการไปทำอะไรนะในสิ่งที่ไม่ถูกต้องน่ะ
แล้วก็โชว์ใบหย่าว่าเขาโสดอะ
เขาหย่ามาตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนสองพัน
เขาจะจีบใครก็ได้ไม่ใช่เหรออ้าวลองฟังเขาบ้างครับ
เนี่ยครับ ผมเป็นโสดนะฮะ
ผมหย่ามาตั้งแต่ สิบสาม มิถุนา สองพันห้า
ห้าร้อยสี่สิบแล้ว นะครับในเมื่อผมเป็นโสดแล้วเนี่ย การที่จะผมจะไป จีบใครเนี่ย

อีกฝ่ายหนึ่ง พูดตรงๆเลยเนาะจะเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ใช่ไหม อันนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่าย ใช่ไหม
จีบไปแล้วเนี่ยถ้าอีกฝ่ายเล่นด้วยก็เดินกันต่อ
ถ้าอีกฝ่ายไม่เล่นด้วยก็หยุดก็มีเท่านั้น
ผมเนี่ยไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศอย่างไร นะ
ผมบอกผมไม่เคยแตะเนื้อต้องตัว โทษนะท่าน
จับไม้จับมือผมไม่เคยฆ่านะครับ
แล้วจะมาว่าผมล่วงละเมิดทางเพศได้อย่างไร
อ้าวท่านแล้วส่วนที่ประเด็นเรื่องการใช้คำรุนแรง
กับพนักงานผู้หญิงแล้วท่านว่ายังไง
ท่านชี้แจงบอกว่าท่านไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ใครอ่านแล้วเข้าใจเป็นตัวเองก็ช่วยไม่ได้

ส่วนในอนาคต ถ้าต้องตาต้องใจพนักงานจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกไหม
ท่านนายกบอกว่ามีความเป็นไปได้
เพราะว่าทำงานนะครับเพียงแค่สี่ปีก็หมดวาระแล้วนะฮะ
สำหรับอดีตเลขาที่เคยเป็นข่าว
เมื่อกี้ที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปตอนต้นนะนะ
ตอนนี้เธออยู่ระหว่างนะครับฟ้องข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
ส่วนพนักงานหญิงคนที่ออกมาพูดล่าสุดเนี้ยเนี่ยนะที่เป็นข่าวเนี่ย
เขาให้ทนายตรวจสอบข้อที่จริงอยู่ครับ
จะฟ้องไม่ฟ้องเดี๋ยวว่ากันอีกทีฮะ